จำชื่อเสียเต้ยสมภารสุรรณกุล

เขาเป็นคู่สามีภรรยาที่เคยถูกรางวัลที่หนึ่ง
ลอตเตอรี่สลากินแบ่งรัฐบาลเก้าสิบล้านบาท

ถูกเยอะนี่ก็เป็นข่าวประมาณหนึ่งแล้วเนาะเก้าสิบล้าน
แต่ที่มันมีประเด็นหนักกว่านั้นก็คือช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี่แหละ
มีประเด็นว่าเอาทะเลาะกันเตียงหักออกมาแฉกันไปแฉกันมา
สุดท้ายมีการจ้างหย่ากันห้าสิบล้านบาทแล้วก็ยอมหย่ากันด้วย
แต่วันนี้ที่จะมาเล่าก็คือเสียเต้ยอดีตสามีเสียชีวิตอย่างกระทันหันแล้วนะคะ
เพื่อนก็เข้ามาแสดงความเสียใจกันในโลกออนไลน์เยอะทีเดียวค่ะ
นี่คือชมหน้าของเสียเต้ยหรือว่านายสมพันธ์สุรรณกุลอายุสี่สิบปีนะคะ
อดีตสามีของเจ๊อ๋อเก้าสิบล้านค่ะ
ก็เขาบอกว่าเสียเต้ยเนี่ยป่วยกระทันหัน
เพราะว่าติดเชื้อในกระแสเลือดก็เลยเสียชีวิต
ซึ่งอันนี้ก็ยังไม่ได้รับการยืนยันนะคะแต่ว่าในคอมเมนต์เนี่ยเขาก็บอกกันมาแบบนั้น
ทีนี้ใครที่ไม่รู้จักเอ๊ะเสียเต้ยเจ๊อ๋ออะไรนี่คืออะไร
เดี๋ยวเราเล่าให้ฟังนะคะเสียเต้ยคนนี้เนี่ย
ก่อนหน้านี้เขาแต่งงานมีภรรยาชื่อนางวัลลีปัญญาสัยหรือเจ๊อ๋อ
คนนี้ค่ะเขาซื้อลอตเตอรี่มาด้วยกันงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อย
เลขหนึ่งสี่เก้าแปดสี่ศูนย์ สิบห้าใบแล้วก็เลขท้ายสองตัวอีกสี่สิบใบ
แล้วเขาถูกรางวัลทั้งรางวัลที่หนึ่งและเลขท้ายสองตัว
คุณหนึ่งในล้านจริงแล้วก็ถูกรางวัลเนี่ยรวมแล้วเก้าสิบล้านบาท
ตอนแรกก็อยู่กันดีแต่สุดท้ายแล้วก็ไม่รู้ว่าทะเลาะอะไรยังไงกัน
ทะเลาะกันแยกทางกัน
คือเขาบอกว่ามีการจ้างหย่ากันห้าสิบล้าน

เป็นการไลฟ์ของเสียเต้ยที่ช่วงที่มีปัญหากับเจ๊อ๋อแหละ
คือเหมือนเจ๊อ๋อเขาก็ออกมาพูดทำนองว่าเออเขาอยากยาอยากจ้างยาห้าสิบล้านด้วยปัญหาหลายๆอย่าง
เต้ยก็เลยออกมาไลฟ์โต้กลับนะคะ
ว่าจริงแล้วเนี่ยพฤติกรรมเจ๊อ๋ออีกมุมนึงเป็นอีกแบบนึงนะ
เขาต่างหากคือคนถูกกระทำอะไรแบบนั้น
คือเห็นบอกว่าออกมาไลฟ์แฉทั้งน้ำตาเลยด้วย แต่สุดท้ายทั้งหมดทั้งมวลสองคนแยกทางกันนะคะ เสี่ยเต้ยได้เงินไปประมาณกว่า ห้าสิบ ล้านบาท ล่าสุดเราไปตรวจสอบดูค่ะที่ Facebook เสี่ยเต้ยก็เห็นว่ามีการไลฟ์ครั้งสุดท้าย ค่ะ
การร่วมวงสังสรรค์ปาร์ตี้กับเพื่อนๆ แล้วก็มีการขึ้นร้องเพลงเต้นกันสนุกสนานเลย ทีนี้มีจังหวะ
หนึ่งอะค่ะที่เขาไลฟ์อะค่ะเสียเต้ยก็เหมือนแบบเห็นหน้าตัวเองในในไลฟ์
แล้วก็พูดเปลยขำนะคะว่าแบบเอ๊ะทำไมหน้าตอบจัง
ทำไมผอมจังเป็นเอดป่ะเนี่ยอันนี้เขาพูดเองนะในไลฟ์ของเขา
แล้วก็มีการพูดถึงเรื่องความตายบอกว่าเออคนเราชีวิตมันสั้นนะ
ไม่รู้ว่าวันไหนจะสิ้นใจบางครั้งอาจจะฆ่าตัวตายก็ได้

ใช่แล้วก็บอกรักเพื่อนอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าก็คือมันก็เป็นการไลฟ์ท่ามกลางงานสังสรรค์ปาร์ตี้กับเพื่อนนะคะ
ก็หลายคนก็มองว่ามันเป็นลางบอกเหตุหรือเปล่า
เพราะว่าอยู่ก็มาเสียชีวิตกระทันหัน
อายุเพิ่งจะแค่สี่สิบปีเอง